เรื่องของวัดพระธาตุพนมเนี่ยคุณผู้ชมนึกว่าจะจบแล้ว
เพราะก่อนอันนี้ที่มีคำสั่งปิดวัดไปชั่วคราวใช่ไหม
แต่ทีนี้ก็เคลียร์กับพ่อค้าแม่ค้าแล้ว
ก็กลับมาเปิดวัดให้คนไปท่องเที่ยวได้ตามปกติ
แต่ล่าสุดนี้คุณผู้ชมมีการสั่งรื้อแผงลอยหน้าวัดทั้งหมด
เพราะว่าไปพบว่ามีกลุ่มคนทำตัวเหมือนเป็นมาเฟียนะ
แอบไปฉวยโอกาสตั้งแผงลอย
แล้วปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าแล้วก็ต้องจ่ายตังค์
แต่ดันไปหาช่องเปิดแผงลอยใหม่
แบบนี้ก็มีแล้วไปพบว่ากรรมการวัดมีส่วนรู้เห็นด้วย

ปลดชุดเก่าหมดเลย นั่นไงว่าแล้ว
นี่ฮะทนายอนัญชัยชัยเดชครับประธานมูลนิธิกองทัพธรรมครับ
ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานฝ่ายประสานงานกิจการคณะสงฆ์
ของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
แล้วทนายอนัญชัยก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ครับเป็นหนังสือแต่งตั้ง
กรรมการวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารชุดใหม่
ซึ่งการแต่งตั้งกรรมการชุดใหม่ยกทีมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้าราชการ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่า นายกเทศผู้กำกับสนนะเออสพแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน
เป็นการต้องการล้างระบบมาเฟียและป้องกันการฉวยโอกาส

เนื่องจากไปตรวจสอบแล้วพบข้อเท็จจริงว่ามีกลุ่มมาเฟีย
มาแอบแฝงหาผลประโยชน์และอ้างตัวว่าเป็นกรรมการวัด
ฉวยโอกาสตั้งแผงลอยให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาเช่า
เรียกเก็บค่าเช่าเนี่ยแผงละห้าร้อยบาทต่อเดือนครับ
มันดูอาจจะไม่เยอะนะแต่ดูเดี๋ยวคุณผู้ชม
ภาพจากมุมสูงกี่แผงนั่นน่ะ มีการเรียกเก็บมาตั้งแต่
งานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ฉวยโอกาสเก็บค่าเช่าต่อมาเลยแล้วก็ออกใบเสร็จเป็นตัวผีนะ
อ้างว่าเอาเงินเข้าวัด กระทั่งพอไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
มีกรรมการวัดบางกลุ่มรู้เห็นด้วยครับ
ทนายอนัญชัยก็เลยสั่งรื้อแผงลอยเช่าทั้งหมดเลย
เพื่อแก้ไขปัญหาและเป็นการจัดระเบียบด้วย
พอรื้อไปแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องมาถามความเห็น
จากฝั่งพ่อค้าแม่ค้ากันบ้าง ว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับคำสั่งนี้
แม่ค้าที่มาขายของบริเวณวัดยอมรับนะครับว่า
ค้าขายมาเป็นสิบปีแล้วพอมาจัดระเบียบแบบนี้

แต่พอได้พูดคุยเจรจาหารือตกลงกันเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ที่เหมาะสมให้
เธอก็ยอมรับยอมรับในคำสั่งของมติวัดพระธาตุพนม
แล้วก็ยอมจะย้ายไปขายในพื้นที่จัดระเบียบครับ
แต่ที่เธอต้องการเนี่ยต้องการแค่ความชัดเจนนี่แหละ

เนื่องจากที่ผ่านมามันยังคลุมเคลือ

เธอฝากไปยังคณะกรรมการวัดชุดใหม่ครับ
ขอให้มีมาตรฐานในการจัดระเบียบ
คือถ้ามีมาตรฐานจัดระเบียบให้ชัดเจนไปเลย

และให้มีการตรวจสอบด้วยสำหรับกลุ่มคนที่ยังฉวยโอกาส
แสวงหาผลประโยชน์กับทางวัดพวกเธอยินดีครับ
แต่พอมองมุมสูงจัดระเบียบแล้วมันก็ดูเรียบร้อยไง

ก็อย่างที่บอกว่าเตรียมจะเสนอเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะ